ตำรวจงงในงงเพราะว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งจังหวัดเลยฮะ
พอไปเจอเนี่ยไปเจอยาบ้าสิบเมตรก็ว่าตกใจแล้ว
ไปมาพอเลิกผ้าเลิกเสื้อขึ้นมา
ปรากฏว่ามีชุดชั้นในมีกางเกงในมียกทรงพันรอบเอวเลย

ของเมียแล้วเอาไปทำอะไรจะไปทำของ
ทำของทำคุณสัยให้เมียรักเมียหลง
เห็นเลยนะฮะตอนแรกเนี่ยเจอคือล้วงกระเป๋า
ไปเจอยาเสพติดเจอยาบ้าสิบเมตรก็ว่าตกใจแล้ว
พอเลิกผ้าขึ้นมาเจอเสื้อชั้นใน

แต่นี่คือพันที่เอวผู้หญิงพันที่หน้าอกนะอันนี้พันที่เอว
และไปใกล้เนี่ยเอากางเกงในของเมียล้วงยัดใส่ไปในกางเกงในตัวเอง
อีกทีหนึ่งเจ้าหน้าที่ต้องดึงมาเนี่ยแหมดึงเวลาดึงไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรฮะภารกิจของเจ้าหน้าที่ดึงขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
นี่คือภารกิจของตำรวจภูธรด่านซ้ายจังหวัดเลยไปคุมตัวยุทธนาชัยสิงห์พาอายุ สี่สิบสอง ปี
เอาเดิมทีก่อนเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดป้ายทะเบียนแค่นั้นเอง
แล้วตำรวจบอกขอตรวจหน่อยคราวนี้เลิกลักเลิกลักอาการมันออก
จากนั้นมาล้วงกระเป๋าซ้ายยาบ้าสิบเมตร
เอาละตกใจแล้วฮะจะมีอีกไหมยาบ้ามีอีกไหมไม่มีแล้วครับ
อย่าค้นดูผมอีกเลยเอานี่ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งอยากค้น
พอค้นอีกทีคราวนี้แหละอาการหนักกว่าเดิม
ไปเจอเสื้อชั้นในเจอกางเกงในเขาก็ยอมรับว่า
ครั้งนี้มันระหองระแหงระหองระแหงกับเมีย
ดังนั้นอยากให้เมียกลับมารักกลับมาหลง

ถามพ่อหมอในหมู่บ้านถามพ่อหมอในหมู่บ้าน
หมอบอกว่าทางเดียวที่จะทำให้เมียกลับมารักกลับมาหลงได้
เอาเสื้อในกับกางเกงในเมีย เอามาทำ ของไป คืน

พยายามจะไปทำที่อื่นฮะสุดท้ายแล้วยังไม่ได้ทำเลย
เจอเจ้าหน้าที่จับซะก่อนฟังอีกทีฮะ
เรากับแฟนนี่ยังไม่ได้เลิกกัน แล้วอยู่ด้วยกันไหม อยู่
ก็คือเอาไปทำศัยศาสตร์ มันขั้นตอน
ทำยังไง ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันเขาบอกให้เอามา ที่ที่เราเห็นเนี่ยเห็นเขาทำยังไง

ทียมเฉยๆครับ แล้วเสร็จแล้วจากนั้น ก็เอากลับไปไว้ที่บ้าน เอาไปให้เมียใส่ แล้วถ้าเมียใส่แล้วเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ก็งัดเห็นเขาเคยทำผมก็ทำไป

ไม่มีครับแค่เอามาเฉย
แฟนผมก็มีจะเอามาทำไมมาโดนทำไม
แล้ววิชาอาคมนี้ใครเป็นคนบอกมา

อันนี้เพิ่งลองครั้งแรก ครับ

ต้องกลับมารักเพราะว่านี่รักขนาดนี้เลย
ทำทุกอย่างจริงแหมถามว่าได้เอามาสำเร็จความไข้เหรอ
คุณตำรวจอย่าเอาคดีอื่นมาเทียบกับคดีผม
อันนี้ทำของแท้เลยแล้วได้ผลยังยัง
ยังไม่ได้ผลเหรอเปล่าใช้คำว่ากูในใจกูยังไม่ทำเลย
ตำรวจก็มาจับซะก่อนนะฮะสุดท้ายแล้วก็ดำเนินคดี
เรื่องของเมียไม่ว่ากันแต่ เรื่องยาเสพติดนี้ อ่า
ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ค่ะเอาไปคืนเมียเถอะเมียจะได้ไม่โกรธ ใช่